คือเป็นซวยๆเนาะเบียร์แซ่กับบ่ได้เฮือนกับน้ำท่วม ถูอยู่นี่สองมือ
คุณผู้ชมสองวันแล้วดิฉันทำความสะอาดบ้านค่ะ
สวัสดีค่ะติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสราหน่อยนะคะ
เชื่อว่าหลายคนสภาพเป็นเด็กแบบเดียวกับดิฉันนี่แหละค่ะ
กำลังถูบ้านกวาดบ้านอยู่แบบนี้เพราะว่าน้ำมันเข้ามานะคะ
และของก็เก็บเต็มกล่องแล้วแต่สงสัยว่าเอาของออกจากกล่องดีไหม
ฝนจะมาอีกหรือเปล่าเอาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมกันนะคะ
อย่างแรกเลยภาพถ่ายดาวเทียมจากกรมอุตุนิยมวิทยา
จะเห็นว่าวันนี้ช่วงเช้านะณเวลานี้นะคะ
ฟ้ายังคงโล่งนะเพราะว่าลมหนาวเข้ามาถึงแล้ว
แต่ภาคเหนือค่ะยังคงมีฝนอยู่แต่เป็นฝนเล็กน้อย
ปนกับความหนาวร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่
แต่ภาคใต้ฝนหนักหน่อยนะคะวันนี้นะคะ
ส่วนลมหนาวเมื่อสักครู่จะเห็นว่าเขาย้อยลงมาแบบนี้
ส่วนลมค่ะตอนนี้ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนภาคใต้
มีลมอยู่สองแบบนะคะลมมรสุมเป็นลมฝนประจำฤดู
รวมถึงลมตะวันออกนั่นเองนะคะ

ฝนที่มันเกิดขึ้นช่วงเช้าจะเห็นว่าไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ
เที่ยงเท่านั้นแหละฝนมากองอยู่ที่ภาคใต้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นฝนที่อยู่ในทะเล
หรือว่าจะเป็นฝนที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้เห็นไหมคะ
เต็มไปหมดเลยแบบนี้และจะเป็นลักษณะของฝน
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงไปจนถึงช่วงเย็นเลย
เพราะฉะนั้นแล้วภาคใต้ระมัดระวังให้ดีนะคะ
ส่วนภาคใต้พอพูดถึงเรื่องของฝน

คลื่นกลับไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ
จะเห็นว่าบริเวณชายฝั่งจะเป็นลักษณะของสีฟ้า
นั่นเป็นคลื่นประมาณหนึ่งถึงหนึ่งเมตรกว่า

ก็ถือว่าเป็นลมที่ไม่แรงมาก
เป็นลมที่พัดพาฝนเข้ามาเท่านั้นนะคะ
หลายคนบอกว่าจะมีพายุอีกไหมคะคุณสุภัสรา
ดิฉันบอกเลยนะคะว่าเขาก่อตัวขึ้นแล้วค่ะ
ที่บริเวณทะเลจีนใต้คุณผู้ชมเห็นตัวแอล

ช่วงนี้ต้องจับตาดูนะคะ
ขึ้นเป็นพายุโซนร้อนได้หรือไม่
แต่อย่างไรก็ตามค่ะวันพรุ่งนี้ค่ะ
เขาจะพัดขึ้นฝั่งนะคะที่ประเทศเวียดนามเข้าทางตอนใต้นะคะ
หลังจากวันถัดไปค่ะเข้าที่กัมพูชา
และมาใกล้ชายแดนไทยแล้วนะคะ
วันพฤหัสบดีค่ะเข้าสู่ประเทศไทย
ก่อนหน้านี้เราตั้งความหวังไว้ที่ลมหนาวนะคะ
ว่าจะมาสลายพายุลูกนี้หรือไม่
ตอนนี้หวังไม่ได้แล้วค่ะหวังอย่างเดียวเลย
ว่าเขาจะพัดเข้าพื้นที่ไหน
พื้นที่แรกก็คือภาคอีสานตอนล่างนะคะ
เป็นช่วงนี้นะคะหรือว่าจะเป็นภาคตะวันออก
เราก็ต้องลุ้นกันเองแหละค่ะว่าเขาจะเข้ามาทำให้เกิดฝน

เพราะฉะนั้นแล้วค่ะหลายคนนะคะโอ้ยเก็บของอยู่เลย
น้ำยังมาอยู่เลยเอาของออกจากกล่องดีไหม
อย่าพึ่งค่ะเดี๋ยวตรวจสอบน้ำกันก่อนนะคะ
ว่ามันจะมากน้อยแค่ไหนนะคะ

ใครที่ไปเที่ยวช่วงนี้ระมัดระวังหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะสายแคมปิ้งสายเขา

น้ำตกคลองลานเป็นต้นน้ำในอำเภอคลองลานนะคะ

อ้าวน้ำไม่ใสแต่ไหลมาเต็มเลยค่ะ
เต็มหน้าผาเลยมีสีแดงขุนด้วย

แต่เขาบอกว่าไปยืนดูแบบนี้ไม่ได้ลงเล่นมันไม่อันตราย

ช่วงนี้นักท่องเที่ยวไปชมความสวยงามกันค่อนข้างเยอะ

เจ้าหน้าที่ประจำจุดเขาก็เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดค่ะ
เพราะว่ายังคงเสี่ยงอันตรายเดี๋ยวน้ำป่าไหลหลากมา
โอ้โหวิ่งหนีกันไม่ทันนะคะเอาระวังนะคะ
ส่วนภาคอีสานตอนบนน้องคายค่ะ
ลมหนาวโชยมาแล้วค่ะปะทะผิวแล้วค่ะโอ้ย
โปร่งแบบนี้สวยจัง อากาศดีเหมาะแก่การท่องเที่ยว โดยเฉพาะช่วงวันหยุดยาว มีคนไปเช็คอินเนี่ยถ่ายรูปแบบนี้เพื่อที่จะชมทัศนียภาพความสวยงามของแม่น้ำโขง
ตำบลผ่าตั้งอำเภอสังคม แต่ว่าคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
ทุกทุกคนยังคงสวมใส่หน้ากากอนามัยไปเที่ยวได้แต่กาดห้ามตกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ จะเข้าหนาวแล้วฝนก็จะมาบ้านก็จะทุกข์
ของก็จะเก็บ และโรคระบาดก็จะมาด้วยคุณผู้ชมโอ้โห
ช่วงนี้ไม่รู้จะระวังอะไรกันก่อนเลยนะคะไม่รู้จะเตรียมอะไรกันบ้างเนี่ยนะคะ
อย่างที่ดิฉันเป็นเนี่ยค่ะ โอ้ยบ้านทำไมมันสกปรกลกลุงลังราคาสามสิบล้านนะเนี่ย
อุ้ยยุงมาอีกที่บอกไปไงครับเนี่ยช่วงนี้โรคระบาดมาเลยไป
ตัวใหญ่ขนาดนี้กินเลือดฉันหมดตัวแล้วเอ้ย